ส่วนเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับที่จังหวัดกระบี่นะครับ
หนึ่งทุ่มที่ผ่านมาที่ลานปูดำริมถนนอุตรกิจในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
นี่ช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับประชาชน แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย
หรือว่าคนไทยด้วยที่มาที่นี่นะครับกว่าหนึ่งร้อยคน
ร่วมกันจัดกิจกรรมจุดเทียนไว้อาลัยและยืนไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิต
เหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูเป็นเวลานานหนึ่งนาที
โกรธแค้นคนร้ายมาก และไม่พอใจนโยบายการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาล
ว่าทำไมไม่จัดการอย่างเด็ดขาดและจริงจัง
ทำให้ยาเสพติดระบาดอย่างรุนแรงในปัจจุบัน
ขอเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐกวดขันเจ้าหน้าที่ในสังกัดตัวเอง
ที่มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างจริงจังด้วย